ไปดูความเสียหายนะครับ
ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่
คุณพ่อของพยาบาลท่านหนึ่ง

บอกตั้งแต่ลูกสาวของผมเนี่ยนะ

คือทำปฏิบัติหน้าที่อยู่ประสบอุบัติเหตุ

นั่งรถคันนี้ไปใช่ ไหมคะอืม นั่งรถคันนี้ไปนะครับ

ถึงขั้นต้องตัดขาเธอ

คือคุณพ่อบอกขอความเห็นใจโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม

มาเยี่ยมลูกมาให้กำลังใจหน่อยได้ไหม
ไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุทัยธานี
เพื่อไปดูอาการของนางสาวสรรญาโรโต
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่เวชกิจชำนาญการ
โรงพยาบาลลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีครับ
คือเธอบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุนี้

ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
แล้วรถฉุกเฉินเนี่ยเสียหลักชนต้นไม้ข้างทางครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนตีสอง
ทำให้เธอต้องสูญเสียขาหนึ่งข้าง
กระดูกใบหน้าแตกเกือบทั้งหมดฮะ
นายพิษณุโรโตอายุห้าสิบแปดปีเป็นพ่อของนางสาวสรัญญาเมื่อสักครู่
เล่าบอกว่าลูกสาวผมเนี่ยนะไปกับรถพยาบาลไปส่งคนไข้
ตีหนึ่งกว่าแล้วแล้วไปประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักลงข้างทาง
คือไม่รู้ว่าคนขับหลับหรือวูบแหละ รถก็เลยไปชนกับต้นไม้
ลูกสาวผมต้องตัดขาซ้าย กระดูกแตกละเอียด
รวมถึงกระดูกบนใบหน้าก็ยุบกระดูกด้านในบนใบหน้าก็ร้าว นะฮะ
หมอช่วยรักษาแล้วทำศัลยกรรมให้หมดรวมถึงดัดฟันแล้วด้วย
ที่ผ่านมาก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี
ผู้ตรวจการกระทรวงสาธารณสุข ผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆ
รวมถึงเหล่ากาชาติจังหวัดอุทัยธานีเกือบทุกหน่วยงานแล้วที่มาเยี่ยมดูแล
นี่เธอเขียนว่าไงเนี่ยปวดแผลที่ขานี่ นะฮะ คือแต่เงินเยียวยาจากโรงพยาบาลเนี่ยต้นสังกัดเนี่ย ค่ะ
พ่อบอกยังเงียบอยู่ ขอความกรุณาท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอืม
มาให้กำลังใจบ้างเพราะที่ผ่านมาลูกผมเนี่ยทำงานเต็มที่ทุกวันทุกครั้งเลยนะ ค่ะ
อยู่ที่ ต้องมากับรถอยู่ตลอดมาแสดงว่า
มาให้กำลังใจผมมาพูดเยียวยา

สักนิดมันก็ยังดีกำลังใจนะครับ
ผมเป็นพ่อ ผมก็มีลูกสาวคนเดียว
ลูกเขาก็มีภาระแฟนเขาก็ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ
อยากให้ทางโรงพยาบาลแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ใช่ไหมครับ

คนอื่นเขารับผิดชอบกันหมดนะครับ
คือคุณพ่อเขาบอกว่าที่อื่นเขาก็ช่วยเหลือกันเต็มที่
แต่ว่าต้นสังกัดยังไม่เคลื่อนไหวใช่ไหมคะ เออก็ก็ก็ก็แปลกนะ
ก็แปลกนะคุณพ่อส่งสารไปถึงท่านผู้อำนวยการ
ผู้สื่อข่าวเราไปที่นะฮะโรงพยาบาล
เลยไปหานายแพทย์โชคราชันชัยเริกสุขสรรค์
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานศักดิ์เปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดต่อเยียวยา
โดยที่ผ่านมาชาวจังหวัดอุทัยธานีและสาธารณสุข
ก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
เรื่องประกันอุบัติเหตุนะครับ
รถรับส่งผู้ป่วยคันนั้นคันที่ประสบอุบัติเหตุ
มีชั้นหนึ่งทุกคันไม่ต้องห่วง
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการส่งเรื่อง
เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ประสบเหตุ
แล้วก็ได้ส่งเรื่องไปยังมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ให้เป็นคนไข้ในการดูแลของมูลนิธิ
ซึ่งโรงพยาบาลเร่งดำเนินการโดยไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดครับ

ท่านภูมิในการท่านก็ชี้แจงมานะฮะ
อย่างน้อยก็สื่อสารตรงกับผู้ที่ประสบเหตุหน่อยก็ดีนะคะ
จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ